วันนี้มีกำลังใจแล้วก็พลังที่สำคัญ

ขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ความว่าในยามที่เพื่อนร่วมชาติจำนวนสิบสามคน
กำลังตกอยู่ในภาวะคับขันณถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ได้มีเจ้าหน้าที่ทหารพลเรือนอาสาสมัครทุกฝ่าย
ร่วมกับประชาชนจิตอาสาพร้อมด้วยชาวต่างประเทศ
ผู้มีมิตรจิตมิตรใจ ระดมกันเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง
แสดงถึงพลังสามัคคีแห่งคนไทยและน้ำใจมิตรในยามวิกฤต
เป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง
หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพัน
อรรถนาพระสงฆ์ให้นำพุทธศาสนิกชนแผ่เมตตา
ด้วยการเจริญกรณียเมตสูตร ด้วยทรงห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง
อาตมภาพขอถวายอนุโมทนาและขออนุโมทนา
อีกทั้งเชิญชวนชาวไทยจงร่วมกันเจริญกรณียเมตสูตร
และศึกษาความหมายแห่งพระสูตรนั้นให้กระจ่างใจ
เพื่อประมวลเป็นกำลังจิตอันถึงพร้อม
เมตตาธรรมไม่มีประมาณ เพื่อยังความสวัสดีของทุกชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว
และขออำนวยพรให้ผู้ประสบเหตุและผู้ปฏิบัติหน้าที่เข้าช่วยเหลือทุกคน
จงเจริญสวัสดิภาพประสบผลสำเร็จในภารกิจที่มุ่งหมายทุกประการเทิน
นี่เป็นพระเมตตาธรรมของสมเด็จพระสังฆราชนะฮะ
ผมว่าจะทำให้ทุกคนนั้นมีพลังแล้วก็มีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว